รื่องนี้ก็น่าสนใจกันต่อนะฮะ
พระรามประยุทธ์นางศรีดาหรือว่าทศกัณฐ์อะไรต่าง

ซักฟอกการอภิปรายแบบไม่ลงมตินะฮะ
หลายเรื่องที่ถูกฝ่ายค้านเขาซักฟอกกัน

เรื่องของโควิดเรื่องของตัวช้างค้ามนุษย์อะไรต่างนานาแล้วฮะ
ผ่านไปแล้วสำหรับศึกซักฟอกแบบไม่ลงมติ
แต่ว่าเสถียรภาพของรัฐบาลหลังศึกซักฟอกเป็นอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งฮะท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้แน่นอนครับต้องตามดูฉายภาพการเมือง
ให้เห็นว่าหลังการอภิปรายผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย
ทิศทางการเมืองมันจะไปยังไงต่อการเมืองจะเดินยังไงต่อ
ประการที่หนึ่ง ดูเรื่องสถานภาพ หรือเสถียรภาพของรัฐบาล
อันนี้พูดตรงภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ทีนี้เวลาเราจะมองภาพการเมือง เราต้องแยกแยะว่า
เรามองด้วยตัวเลขข้อเท็จจริง หรือมองโดยความรู้สึก
ลองมองโดยตัวเลขข้อเท็จจริงก่อน
ท่านลองดูตัวเลขสอสอในสภาตอนนี้

เป็นตัวเลขที่มาดูกันแล้วเนี่ยฝ่ายรัฐบาลก็ยังถือว่าอุ่นใจได้อยู่
เพราะว่าตัวเลขที่บอกถ้าท่านดูในจอ
ตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลมีอยู่สองร้อยหกสิบแปด ที่นั่ง สองร้อยหกสิบแปด เสียง
ฝ่ายค้านเจ็ดพักเนี่ยอยู่ที่สองร้อย
ยังห่างกันตั้งเยอะเลยครับหกสิบกว่าเสียง
แต่เอาเถอะเพื่อให้
เพื่อให้มันสบายใจก็คือ
ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เขาตัดพรรคเศรษฐกิจใหม่ออกพรรคเศรษฐกิจไทยออก

ตัวเลขของฝ่ายรัฐบาลสองร้อยหกสิบแปดนั้นเนี่ย
ถึงจะหักรอกกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐไปแล้ว

ถ้าดูตัวเลขก็ยังเป็นเสาค้ำรัฐบาลได้สบาย

มันจะมีอาการเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้มาทุกยุค
อะไรเกิดมันจะเกิดมันก็เกิดได้ทั้งนั้นแหละ
รัฐบาลจะนอนกอดตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้หรอก

จากผลการอภิปรายทั่วไป
สองวัน ถึงแม้จะไม่ลงมติถึงแม้จะน็อกกันไม่ได้
แต่ว่ามีหลายประเด็นที่บรรทอนดิสเครดิตความน่าเชื่อถือของสถานะ
ความเป็นไปของรัฐบาล โดยเฉพาะการอภิปรายของคุณรัง
ซิมานโรมที่เห็นอยู่ในจอเมื่อสักครู่เนี่ย
จากพักเก้าไกล แล้วสื่อก็นำมาขยายผลต่อ
ถัดมาถ้ามองปัจจัยที่สอง มองโดยความรู้สึก
ถามว่าคนรู้สึกยังไง ความรู้สึกของประชาชน
วันนี้ก็เป็นหัวข่าวเรียงแถวกันอยู่จากการทำโพล
เปิดผลโพลสำรวจ ประชาชนขอให้ยุบสภาเร็ว
อันนี้เป็นผลสำรวจของนิดาโพ
เขาไปตั้งหัวข้อสำรวจความรู้สึกนึกคิดของประชาชน
ถามเลยว่ายุบสภาเมื่อไหร่ดี

ตั้ง ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่ตอบแบบสอบถาม
บอกว่าควรยุบสภาโดยเร็วที่สุด
ถามอีกข้อหนึ่งถามว่า
ถามถึงความมั่นใจความมั่นคงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้

รองลงมา สามสิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่ค่อยมีความมั่นคง

นอกจากดูตัวเลขคะแนนเสียงสอสอในสภา

การเมืองบ้านเราต้องฟังความรู้สึกนึกคิดของประชาชน
และต้องฟังเรื่องของ ดวงดาวเรื่องของโหลาศาสตร์ด้วย
ช่วงที่ผ่านมามีคำพยากรจากโหนหลายสำนัก
ที่พยากรดวงบ้านดวงเมืองออกมาในทิศทางเหมือนเหมือนกัน
คือบอกว่าจากนี้ไปจะเกิดความเปลี่ยนแปลงสำคัญในวงการเมือง
แล้วที่ฟันทงออกมาอีกลายหนึ่ง โหนสวครับ
ทำนายอนาคตการเมืองจะถึงจุดอับ
จะถึงจุดดับอวสารตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎา

ดาวเสากับดาวพฤหัสก็ฟัดกันอยู่

เห็นหนักบ้างเบาบ้างตามสถานการณ์ทั้งปัญหาภายในและภายนอก
แต่ถึงขั้นที่เหมือนคุณมิ่งขวัญ

ก็อย่างที่บอกว่าวันที่เจ็ดกรกฎาดาวมริตยู
จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภา

เมื่อย้ายเข้าราศีพฤษภาแล้วมันจะเป็นยังไง

คุณวัญชัยก็ถามว่าเคยเห็นบทกรรมที่ว่านี้ไหมครับ
พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง
โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี
นรชาติวางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี

โครงบทนี้เขาจะอ่านกันต่อเมื่อมีพิธีเวียนรอบเมนสามศพสามรอบ
แล้วก็นำศพขึ้นมาตั้งบนเมน
แล้วก็ทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็ชาพนกิจในที่สุด
หมายความว่าตายแน่เผาแน่ไปไม่หลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นครับ

สววัญชัยเนี่ยเน้นว่าวันที่เจ็ดกรกฎาคมคือวันที่ดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภา
เจ็ดกรกฎานี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกับกฎหมายพรรคการเมืองสองฉบับ ผ่านสภาออกมาประกาศใช้แล้ว
ความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเป็นมากที่สุดคือ การยุบสภาเลือกตั้งใหม่
เมื่อการเมืองกำลังจะเดินทางไปสู่การยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ข่าวการเมืองจากนี้ไปจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นข่าวการเตรียมพร้อมของแต่ละพรรคการเมือง
การเตรียมพร้อมก็คือตลาดนัดการเมืองจะเริ่มเปิดตลาด การย้ายค่ายย้ายคอกจะทยอยเป็นข่าวออกมาเป็นช่วงๆจากนี้ไป
มันจะมีข่าวที่คุณทักษิณบอกจะมีเรื่องของวัคซีนเข็มใหญ่วัคซีนเข็มเล็ก จะมีอัตราขึ้นลงตามอำนาจการต่อรอง
มันจะมีข่าวเรื่องกล้วยหวีใหญ่กล้วยหวีเล็กกล้วยเครือใหญ่กล้วยเครือเล็ก ก็จะเป็นข่าวออกมาในช่วงที่ตลาดตลาดนัดการเมืองเริ่มเปิดตลาดนี่แหละ
แล้วมันยังไง การเตรียมวัคซีนเตรียมกล้วยมันเป็นภารกิจสำคัญของพรรคการเมือง
ซึ่งเขาจะต้องใช้เป็นปัจจัย ในการที่จะหาเสียงเลือกตั้ง นำสสมาให้พรรคได้มากที่สุด เพื่อนำไปต่อรองกับการเข้าสู่อำนาจ
เราจึงได้เห็นว่าโครงการใหญ่ที่จัดสรรกันไม่ลงตัวก็จะมีปัญหา
ถ้าจัดสรรกันลงตัวได้ก็จบ นี่คือสภาพความเลวร้ายของวงการเมืองที่ปฏิเสธไม่ได้
แล้วมันก็จะเป็นต้นเหตุเชื่อมโยงไปถึงการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการต่างๆที่เป็นปัญหามาตลอดเวลา แล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้
พูดถึงตรงนี้ท่านผู้ชมจำได้ไหมล่ะครับ
หนึ่งในภารกิจของคอสช.
ที่ใช้เป็นเหตุผลในการยึดอำนาจเมื่อปี ห้าเจ็ด

หนึ่งในหลายเรื่องที่อ้างคือจะมีการปฏิรูปการเมือง
แล้วยังไงครับเวลาแปดปีผ่านไป
การเมืองกับผลประโยชน์ยิ่งผูกติดกันหนักกว่าเดิม
บ้านเมืองก็หายนะมากกว่าเดิม
หนักกว่าตอนไม่ปฏิรูปด้วยซ้ำไป
ฉะนั้นก็อยากจะปิดท้ายว่า
ประชาชนอย่างเราเราเนี่ย
อาวุธเดียวที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาสู้กับความเลวร้าย
กับวงจรอุบาตเหล่านี้ได้
คือการพร้อมใจกันไม่ขายเสียง
ไม่เลือกคนที่ซื้อเสียง

เขาก็จะไปเป็นพลังให้พักต้นสังกัด

ถ้าไม่เลือกคนซื้อเสียง
มันก็ตัดวงจรอุบาทได้

อาวุธอื่นที่ประชาชนต่อสู้
กับสถานภาพการเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้

ไม่มีมีเรื่องเดียวเท่านั้น

วงจรอุบาตก็จะเลวร้ายอยู่กับวงการเมือง

นี่คือขีดเส้นใต้ของ
เที่ยงวันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์นี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ประเด็นการเมืองถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานะครับ